คือทีมข่าวของเราเห็นว่ามีคนเนี่ยที่เขานิยมไปลงยันที่วัดดังเลย
เพื่อที่จะเสริมเรื่องของความร่ำรวย
คนไปกันเยอะมากมิ้นเราก็เลยอยากให้คุณผู้ชมได้ลองดูนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้แหมก็มองต่างมุมเนอะ
บางมุมเขาก็มองว่าเป็นความเชื่อส่วนตัว

มุมเขาบอกว่าโอ้โหจริงการจะร่ำรวยก็ต้องทำด้วยตัวเอง

นี่ค่ะคนเยอะมากนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ทั้งชายหญิงไปต่อคิวกัน
เพื่อจะให้พระครูบาทำพิธีลงยันบนฝ่ามือ
คลิปนี้ถูกถ่ายเอาไว้และนำมาโพสต์เมื่อยี่สิบสามตุลาคม
เจ้าของโพสต์เขาบอกว่าเขาเนี่ยได้คิวสุดท้ายเลย

นี่คือเลี้ยงตั้งแต่หมายเลขหนึ่งเลยป่ะคะ?
นั่นหมายความว่า สามพัน กว่าคนอย่างนี้เหรอคะ สามพัน

นี่คือคิวสุดท้ายประมาณทุ่มยี่สิบหกนาทีอะค่ะ
เขาไปต่อคิวกันตั้งแต่เช้ามืด อันนี้ที่ลง
ตั้งแต่คนเบอร์หนึ่งยันเนี่ยคนสุดท้าย สามพัน

นิยมมากหลายคนบอกว่ารอคิวนานเท่าไหร่ก็ยอมนี่นะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลองเดินทางไปที่วัดเดิมบาง
หรือวัดคงคารามอยู่ในอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
วันนี้ที่ทีมข่าวของเราไปก็คิวยาวค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทีมข่าวได้พบกับครูบาด้วยนะคะผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัด
นี่นี่วันนี้ มิ้นคนไปรอกัน โอ้เยอะมากแล้วดูคิวกันยังไง
รับบัตรคิวเลยเหรอคะ รับบัตรคิวต้องรับบัตรคิว
ยิ่งใหญ่มากอะ ทีมข่าวของเราได้คุยกับพระที่ลงยันให้ลูกศิษย์นะคะ
ท่านก็บอกว่าก็ท่านก็ลงยันที่ฝ่ามือให้กับคนที่เขามีความเชื่อความศรัทธา
คือเป้าหมายสำคัญมันเป็นลักษณะของการสร้างขวัญและกำลังใจมากกว่า
สร้างขวัญและกำลังใจให้กับญาติโยมให้มีสติในการใช้ชีวิต
ในการประกอบสัมมาอาชีพให้อยู่ในศีลในธรรม
แล้วก็บอกญาติโยมทุกครั้งเลยนะเวลาที่มาลงยันที่ฝ่ามือแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ลงยันอย่างเดียวแล้วกลับบ้านไปนอนเฉย
ถ้าอย่างนั้นยังไงก็ไม่รวยลงยันแล้วก็ต้องขยันทำมาหากิน
และประกอบอาชีพที่สุจริตเพื่อให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ไม่ได้สอนให้งมงายแต่อย่างใดค่ะ
เจิมฝ่ามือวัดเดิมบาง
หนึ่ง เจิมเพื่อให้มีสติและเป็นขวัญกำลังใจ
สองเจิมเพื่อเป็นสิริมงคล เจิมให้มี
สติเจิมให้เป็นขวัญและกำลังใจ
ตำราตรงนี้เป็นตำราคาถาโบราณ
เป็นตำราคาถาโบราณที่มีการจด
บันทึกเล่าสืบขานกันมา
พระครูบาก็เลยเอาตำราตรงนี้มาอนุ
เคราะห์ส่งเคราะห์ญาติโยมให้เป็นขวัญและกำลังใจ
และก็ที่สำคัญใครมาไม่เคยเรียกร้องสตังค์ไม่
เคยเรียกร้องค่าใช้จ่าย เพราะเราจะพูด
อยู่แล้วว่าทำให้เป็นขวัญกำลังใจ
ให้บูชาครูตามศรัทธา
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ
บใดที่ไม่ได้มีใครเดือดร้อนได้รับความเสียหายอะไรก็ว่ากันไม่ได้นะคะ
ซึ่งทางพระพยอมกรยาโนท่านเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วท่านบอกว่า
คือหลักที่จะทำให้ร่ำรวยเนี่ยค่ะ
ก็คือรักษาทรัพย์ให้ดีอย่าให้ตกหล่นรั่วไหลไม่
คบเพื่อนที่พาไปเสียทรัพย์หรือพา
ไปเล่นการพนันดื่มเหล้าเมายา
ส่วนการเจิมหรือการลงยันจริงแล้ว
ก็เป็นสิ่งที่มีมานานมากแล้วแต่พระพยอมท่านบอกว่าเอาจริง
ถ้าอยากจะรวยเนี่ยก็ต้องทำงาน
ด้วยมือของเราเองค่ะ
สุดท้าย สมชี
วิตา ตัวนี้สำคัญ ต้องใช้
จ่ายทรัพย์ให้สมดุลกับรายได้
ถ้ามีรายได้น้อยแต่ไปใช้
มาก มันก็ยากจน เพราะฉะนั้น วิธีที่ไปเจอ
ไปลงยันที่มือที่อะไรก็ตาม มัน
เป็นเรื่องของคนพลัดหลัก แล้วก็คลำหา
ฤทธิ์ ฤทธิ์ที่ในไม้
ที่ไหนใครมียันมีอะไร เดี๋ยว
คอยดูยันของวัดสวนแก้วบ้าง ยันแบบหน้าหงายเลย
ถ้าอยากรวย มือเนี่ยทำให้รวย มือเรานะไม่ใช่ไปให้เขาเจิมให้เขาลง ยันอะไรขึ้นมาเนี่ย เชื่อเถอะ ถ้าเป็นจริง ได้ผลจริง ประเทศไทยต้องเป็นที่หนึ่งในโลก ที่จะมั่งคั่งมั่งมี
ยั่งยืน ไม่มีประเทศไหนได้ เพราะใช้ ยันที่มือเนี่ย

อืม ก็ต่างมุมมอง นะคะ ชัดเจนเสมอ